คุณผู้ชมคะเปิดแฟมคดีดังวันนี้นะคะ
สั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาราเบียเลย
ก็คือคดีจรกรรมเพชรสาอุนะคะ
ไปดูคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกศรีธนขันกันหน่อย
ภายหลังตำรวจจับกลุ่มเกรียงไกรเตชะโม่งขโมยเพชรประจำราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียเมื่อ สิบ มกราคม สองพัน
เดือนต่อมาเพชรของกลางถูกส่งคืนให้ทางการซาอุแต่เรื่องราวซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อเพชรไม่ครบถ้วนและมีของปลอมปะปน
ผลตำรวจโทชะลอเกิดเทศหัวหน้าชุดติดตามเพชรซาอุและคณะทำงานตกเป็นจำเลยสังคมนั่นเป็นจุดเริ่มต้นคดีฆาตกรรมสองแม่ลูกศรีธนขันธ์
สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เด็กชายเสรีและดาราวดีศรีธนขันธ์ลูกชายและภรรยาของสันติศรีธนขันธ์เจ้าของร้านเพชรย่านสะพานเหล็กประสบอุบัติเหตุรถเบนซ์เฉี่ยวชนเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำริมถนนมิตรภาพอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
คดีนี้เริ่มจากสันติรับซื้อเพชรจากเกรียงไกรเมื่อเพชรของกลางกลายเป็นของปลอมรวมถึงเพชรบลูไดมอนด์ยังหายสาบสูญสันติคือกุญแจสำคัญในการสืบหาเพชรของจริงแต่เขายืนยันว่าได้คืนเพชรทั้งหมดแล้ว
นำไปสู่คำสั่งลักพาตัวภรรยาและลูกเรียกค่าถ่ายเพื่อบีบให้คลายความลับ
พระการถูกระดมมาคลี่คลายคดีนำโดยพลตำรวจโทวรรณรัตน์คชรักษ์ผู้บังคับการกองปราบปรามในขณะนั้น
เร่งรวบรวมหลักฐานเก็บลายนิ้วมือแฝง
เมื่อเทียบรอยกันชนหน้าขวากับผลการชนสูตรศพ
บาดแผลมีความขัดแย้งกัน
หลักฐานชิ้นสำคัญคือห่อผ้าอนามัยในรถ
มีป้ายราคาห่อบ่งชี้ว่าซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าเล็กในจังหวัดสะแก้ว
ตำรวจแกะมรอยตามจนเจอเกสเฮาส์จุดกักขังสองแม่ลูก
เพียงเดือนเดียวชุดสืบสวนก็ต่อจิ๊กซอได้สำเร็จ
พันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์มือขวาพลตำรวจโทชะลอถูกจับกลุ่ม
เมื่อตรวจเช็คการใช้โทรศัพท์ห่วงเวลาเกิดเหตุมีการติดต่อหากัน
อดคล้องกับผลตรวจหลักฐานในเกสเฮาส์ก็ตรงกันกับสองแม่ลูก
ในที่สุดพันศักดิ์เปิดปากสารภาพเป็นขบวนการอุ้มฆ่า
ร่วมกันทั้งตำรวจและพลเรือนหลังต่อรองไม่สำเร็จ
สองแม่ลูกถูกฆ่าปิดปากอย่างโหดเหี้ยมยัดศพใส่รถแล้วจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ
พันศักดิ์ซัดทอดไปถึงผู้บงการเชื่อมโยงนายตำรวจระดับสูง
ขณะนั้นกรมตำรวจต้องสั่นสะเทือนเมื่อผู้บงการคือ
พลตำรวจโทชะลอเกิดเทศหัวหน้าชุดติดตามคนร้ายคดีเพชรสาอุมากว่าห้าปี
ร่วมกันกับลูกน้องเจ็ดคน สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พลตำรวจโทชะลอเข้ามอบตัวปฏิเสธทุกข้อหา
คดีนี้การสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างทำอย่างรอบคอบ
ตำรวจตั้งศูนย์เฉพาะกิจติดตามเพชรสาอุมีคนครอบครองนำเพชรแอบมาคืน
ด้วยวิธีการต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดภายในห้าเดือนได้เพชรของกลางคืนมาหกร้อยห้าชิ้น
ส่งคืนให้ทางการซาอุดิอาระเบียในเวลาต่อมา สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลฎีกาพิพากษายืนประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอ
ถอดยศและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพรณ์ หลังถูกจองจำจำนวน สิบเก้า ปี
ชะลอได้พักโทษเนื่องจากเข้าเกณฑ์ต้องโทษมาแล้วสองในสามอายุเกินเจ็ดสิบปีและป่วย
พ้นเรือนจำกลางบางขวาง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
สิ้นสุดคดีสองแม่ลูกศรีธนขันธ์ชะลอเกิดเหตุตัดสินใจบวชในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
ขณะที่เกรียงไกรเตชะโม่งก็บวชเป็นพระเช่นเดียวกัน
ปิดฉากคดีเพชรสาอุเพชรอาถรรพ์แห่งราชวงศ์ไฟศาล